ช้ได้

แต่ว่าคง

ทั่วไป สวัสดี

ออกมา จาก ศาลนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายอธิบายได้ทุกข้อทุกตอนทุกเรื่องแต่ในแง่ของความรู้สึกแล้วก็การขับเคลื่อนของภาคประชาชนไม่ได้จบค่ะคุณผู้ชมมีแบ่งเป็นหลายกลุ่มหลายก้อนนะคะถ้ามีการรวมตัวกันเดินเท้ามาก็จะมาเรียกร้องเรื่องนี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งมีการรวมตัวกันสิบหกเครือข่ายนะคะในพื้นที่ก็ยังที่จะเรียกร้อง
เรื่องนี้เหมือนกัน ทุกคนรับรู้ข้อมูลเหมือนกันหมด ในกรณีการแถลงโดยเลขาธิการศาลยุติธรรมนะคะ ท่านสราวุธว่าอ้าวเข้าใจเข้าใจเรื่องเอกสารหลักฐานว่าถูกต้องทั้งหมด แต่ทีนี้มันบาดใจ เพราะฉะนั้นมันจะจบแค่คำแถลงไม่ได้ แล้วหลังจากนี้เอาอย่างไรต่อไป วันที่รองประวิตรนัดให้มาคุยกันหลาย ๆ ฝ่ายเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าทุกฝ่าย
ดอยสุเทพนะคะ ดรธนงทองภูเบศสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ที่บอกคุณธีรศักดิ์ลอยอยู่ ลอยอยู่เนี่ยคือลอยอยู่เหนือเชียงใหม่ลอยอยู่เหนือดอยสุเทพเพราะบ้านอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับ

ผมเป็นประธานชมรมร่มบินเชียงใหม่มาเกือบยี่สิบปีแล้วฮะ
เป็นนักบินที่จะมองเห็นรอบเชียงใหม่หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ก็ต้องเห็นตั้งแต่เขาเข้าไปเกลี่ยพื้นที่ เลยสิคะ
ที่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมเพิ่งมาค้านตอนที่
จะเสร็จอยู่ แล้วจะเสร็จอยู่แล้วค่ะ เออจะเสร็จอยู่แล้ว
จริงเนี่ยผมจะเล่าความเป็นมานิดนึงตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ
มีทีมจักรยานวิบากใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามมากผ่าน

เขาก็ไปเจอว่าวันหนึ่งมีรถแบ็คโคไถเข้าไปในดอย
เขาก็มาแจ้งผมผมก็เอาเครื่องบินล่มบินนะฮะ
ขึ้นไปดูก็พบว่าโอ้มันมันมหาศาลแล้ว
คือเราเห็นตั้งแต่ห้าแปด ตั้งแต่

ก็เราก็แจ้งอุทยานอะไรไม่ได้มันทำอย่างนี้ไม่ได้

ตั้งแต่ที่ลาบขึ้นไปไปถึงดอยสุเทพทั้งหมดเนี่ย
เป็นที่อุทยานใครจะมาแตะไม่ได้

กะชีและปั้งอยู่นอกเขตอุทยานครับ

ทหารก็บอกว่ายกให้ธนารักษ์ไปแล้ว

ทุกคนก็บอกคุณก็ไปคุยกับศาลเองแล้วกัน

คำว่าไปคุยกับศาลคือฟ้อง
คุณจะไปทำอะไรกับศาลก็ได้เพราะฉะนั้น
เราเป็นคนตัวเล็กนะฮะเราก็พยายามจะ

จนท่านสารประธานประธานสารอุทธรภาคห้า

เราทำถูกต้องตามกฎหมาย

เราก็ยังมองเห็นว่ามันไม่เหมาะสมนะมันมันไม่

แล้วชาวบ้านเห็นว่าโอ้โหคุณไปทำอะไรบนดอยสุเทพอะ

สำคัญต่อชาวเชียงใหม่มาก

ซึ่งเป็นพระฤษีนะฮะ

หมู่บ้านนี้แหละดงของยักษ์

คือเหมือนกับเป็นศูนย์รวมจิตใจตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิด
ตั้งแต่ พญามังรายสร้างแล้วเพราะว่าดอยสุเทพเนี่ยเป็นหนึ่งใน ชัยมงคลสถานที่เลือกเลยว่าสมัยอ่า
เป็นสีของเมืองเลยล่ะทางด้านทิศตะวันตก
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เห็นตั้งแต่ห้าแปดมีถ้าสรุปผิดบอกนะคะ
ค่อยมีการต่อสู้มาเท่าที่พึงจะทำได้ในฐานะประชาชน
จนกระทั่งสะอึกเหมือนกันตอนที่มีการออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าถูกกฎหมายแล้วแต่เรื่องมันเหมือนจะจบก็ยังไม่จบ
คือคนในพื้นที่เนี่ยยังไม่จบแน่ แล้วคือจนกระทั่งมันมาส่วนกลางไม่ใช่แค่คนในพื้นที่ ไม่จบนะฮะพวกเราไม่จบ
พอเราเห็นภาพเราก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
แต่คำถามนั้นก็จบเหมือนรอบก่อนหน้านี้ที่คนในพื้นที่สู้เลย
ก็คือว่าก็ถูกกฎหมายซึ่งเราต้องยอมรับว่าถูกกฎหมายจริงถูกไหมคะ

คำว่ากฎหมายเนี่ย ใช้ว่าคำว่าอะไรดีเรียนสรุปถูกไหม

เลขาธิการสารยุติธรรมออกมาพูดเองถ้าไม่เชื่อเลขาศาล
ไม่เชื่อฝ่ายตุลาการจะไปเชื่อใครคะ ก็ต้องถูกสิคะ

ว่าเราจะไปยึดกฎหมายไม่ได้มันมีส่วนอื่นเป็นส่วนประกอบอีก
จริงผมอยากจะอ่านให้ฟังนะแต่พูดคร่าวเลย
หลวงบอกถ้าคุณยึดแต่หลักกฎหมายคุณไม่ยึดถึงจารีสประเพณี
ไม่ยึดถึงรัฐศาสตร์มันอยู่ด้วยกันไม่ได้
และสิ่งที่ทำเนี่ยคุณจะมาอ้างโครมว่ากฎหมาย
ผมถามจริงในหลวงราชินีเนี่ย
ดำรัสเสมอว่ารักษาป่าปลูกป่า
ตั้งแต่เด็กอนุบาลยันทุกคนในประเทศไทย
ต้องปลูกป่ารักษาป่า แต่คุณเป็นถึงแบบ
คุณเป็นถึงใครระดับตุลาการเหรอ
คุณไปโค้นป่า คุณปลูกบ้านหรูส่วนตัวเนี่ย

เดี๋ยวทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวฉันแย้งทีละประเด็น
เพราะมีหลายคำที่ฉันจำเป็นต้องแย้งตามคำแถลงข่าวนะคะของเลขาแล้วก็โฆษก
ดิฉันมาที่อาจารย์ธนงค่ะอาจารย์ธนงอาจารย์ธนงคนเชียงใหม่ไหม อ๋อไม่ใช่ครับ
แต่ว่าหลังจากที่ทางพี่ธีรศักดิ์ทำนะก็ประมาณปี หกสิบ นี่แหละผมก็ตาม
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผมดูว่าเรื่องนี้มันจะเงียบไปนะครับแล้วดูสุดท้ายแล้วเขาก็จะสร้างสำเร็จแหละนะครับ
แล้วก็ผมไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ผมก็คิดกับตัวเองบอกกับตัวเองว่าผมจะทำยังไง
ผมรู้สึกว่าผมว่าถ้าเรานิ่งอยู่เฉยเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
ผมก็รู้สึกว่าก็ด้วยจิตสำนึกของส่วนตัวนี่แหละ
ผมก็เลยเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราก็เลยทำโดยทางออนไลน์
เราก็เห็นก่อนนั้นผมก็ได้เคยเข้าไปไลฟ์ไปสนับสนุนเชนบางแคมเปญนะครับ
ผมก็เขาก็อีเมลมาที่ผมผมก็ไปช่วยเขาบางแคมเปญ
ผมก็เลยอยากจะตั้งแคมเปญของผมเองขึ้นมาบ้าง โดยเอาประเด็นนี้แหละนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมมองเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนทัศน์ทางสิ่งแวดล้อม
มันเป็นเรื่องของจริยธรรมทางสิ่งแวดล้อมนะฮะ
กฎหมายเนี่ยใจเย็นมันยังไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมมั่นใจเลย
แต่ว่าที่ท่านนำเสนอเนี่ยที่ท่านนำเสนอออกมามันเป็นมุมมองด้านเดียว
คือท่านใช้กฎหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับ
แต่กฎหมายเนี่ยมันมีอีกหลายหลายประเด็นนะครับแล้วก็มันมีนิติธรรมมันไม่ได้มีแค่กฎหมายอย่างเดียว
มันมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยผมก็จับประเด็นของจริยธรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ
แล้วก็ได้พอผมเริ่มตอนแรกมันก็แค่หลักร้อยหลักพันเนาะ
ก็เริ่มแชร์ไปเรื่อยนะครับและด้วยภาพที่ได้มาจากทางโดยเฉพาะร่มบินเนี่ย
เพราะภาพมันจะชัดเจนมาก ชัดเจนมาก เห็นถึงหลังคาบ้านอะไรเงี้ย ภาพชัด ภาพ
แล้วก็เห็นบ้านขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ชมรมจักรยานเสือภูเขาเนี่ย
เขาเข้าไปในพื้นที่เลยนะเขาขับรถเข้าไปถ่าย
แล้วมันเห็นมันเห็นถึงความนอกจากไม่มีจริยธรรมทางสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย
เขายังไม่มีในแง่ของธรรมาภิบาลในแง่ของความพอเพียงนะ
ซึ่งประเทศเรากำลังพูดกันเรื่องนี้เพราะว่าเป็นพระราชดำริใช่ไหมครับ
เป็นทฤษฎีไปแล้วด้วยนะทฤษฎีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ในทุกคนในทุกระดับต้องมีความพอเพียง
ข้าราชการของไทยเนี่ยมีบ้านหลังราคา สามสิบ ล้านเนี่ยนะ
ยูนิตขนาดใหญ่พร้อมสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยนะ
พื้นที่ป่านี่เป็นป่าไม้ผัดใบสมบูรณ์นะ
ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแต่ก็อยู่ในเขตเขาเรียกว่าเขตกันชน
เขตกันชนของสงวนชีวมณฑลซึ่งยูเนสโกประกาศไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
เพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาของผมก็เลยรณรงค์แคมเปญนี้นะฮะ
อาจารย์ถ้าสมมุติเราลองดูแล้วเนี่ยนะคะ
เอาตามที่มีการแถลงข่าวมาคือพื้นที่ขออนุญาตไว้๑๔๗ไร่

แล้วก็สัญญาแรกจบไปแล้วนั่นคือที่ทำการสารอุทธรภาค
ห้า นะคะ ส่งมอบแล้วอันนั้นไม่มีปัญหาอันนั้นไม่มีใครค้านเลยอยู่ที่ราบ
ส่วนสองอันสัญญาสองอันที่ตามกำหนดคือจะเสร็จมิถุนายน

ใช่ไหมคะแล้วก็ลักษณะของพื้นที่ที่ฉันหยิบรูปไหนก่อนดี

นะคะนี่ค่ะคือพื้นที่ลักษณะที่เข้าไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการชี้แจงว่าถูกกฎหมายแล้ว
แต่ว่าเครือข่ายที่รวมตัวกันกำลังจะทวงถามในมิติอื่นใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ชัดไอ้ที่เขาแชร์กันอันไหนชัดคะ

อันนี้เปรียบเทียบว่าปีห้าเจ็ดกับปัจจุบัน

โอ้มีสัตว์ป่ามีอะไร

ไม่มีใครว่าเลยครับ

ที่ทหารอีก สองหมื่น กว่าไร่เนี่ย

มันมีสัญญาระหว่างคนเชียงใหม่กับส่วนราช

เส้นป่านะครับ แบ่งกันที่ราบ คุณอยู่ข้างล่างเนี่ยเจ็ดร้อยปีหอประชุมนานาชาติ หมู่บ้าน ค่ะ ค่ะ
ทหารนะฮะ ด้านนี้ โรงพยาบาลนครพิงค์ ด้านล่างนี้ไม่มีใครว่าสักคน คือเกาะขอบไว้ไม่มีปัญหาคือเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติ
ฉันไม่ใช่คนพื้นที่ภาพที่มันเตะตา
ไถขึ้นไปวืดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งแน่นอนคนในพื้นที่นี่เจ็บกว่าคนนอกพื้นที่อีก
เพราะว่ารู้ว่าก่อนหน้านั้นข้างในมีอะไร
โดยเฉพาะถ้าคนที่ขี่จักรยานหรือว่าเดินเท้าเข้าไป

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
คืออาคารชุดที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ทางสารยุติธรรมท่านก็บอกว่า
หนึ่งคือถูกกฎหมายนะคะถูกกฎหมายนะคะ

จะเสร็จมิถุนายนนี้แล้วค่ะ
และสามคือกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง

สักครู่ค่ะ เราไม่ได้เข้าไปทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เราต้องการอยู่กับสิ่งแวดล้อมและรักษา
สิ่งแวดล้อมไว้นะครับ แต่ การดำเนินการต่างๆเนี่ย อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของ
ผมก็มีความสามารถจำกัดนะไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้แต่เราพร้อมที่รับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นที่ทำให้เกิด
อยู่ผมจะไปสั่งทุบทำลายอะไรอย่างนี้ผมทำไม่ได้
ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนตัวของผมเป็นทรัพย์สินของภาษีประชาชน
เป็นทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
พร้อมที่จะรับข้อมูลข้อเสนอแนะ
ในทางที่สร้างสรรค์ที่จะแก้ไขปัญหาต่าง
ที่ ท่านที่ไม่เห็นด้วย
หรืออยากจะให้เราปรับปรุงแก้ไขอย่างไรก็ตาม
ก็ผมคงไม่ไปกล่าวหาใครว่าใครเข้าใจคาดเคลื่อนหรือไม่
นะครับแต่ว่าความเห็นของแต่ละฝ่ายก็อาจจะแตกต่างกัน
แล้วก็ผมก็เรียนตั้งแต่ต้นนะครับ
ว่าผมเนี่ยไม่สามารถบริหารให้ถูกใจทุกคนได้

นะครับว่าที่สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมอยู่ๆคงไปทำลายทรัพย์สินของส่วนรวมไม่ได้ถ้า
ถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจผมหรือว่าไม่มีคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมทำไม่ได้เลยครับก็ต้องเห็นใจผมด้วยนะ

คืออย่างที่ท่านสารวุฒิบอกไปคือว่าไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ใด
ใครจะเข้าไปครอบครองเป็นส่วนตัวอู้จะอยู่ยั้งยืนยงไม่ใช่
เพราะว่ามันก็ต้องผลัดเปลี่ยนตามผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งในพื้นที่นะคะ
เพราะว่าที่พื้นที่ที่ต่อสู้กันอยู่ตอนนี้คือ
เป็นบ้านพักเป็นอาคารชุดใช้งานทั้งนั้นเลยนะคะทั้งนั้นเลย
คำถามคือว่าเรียนขอกลับมาอันนี้ก่อน
เพราะทงที่ใหญ่ที่สุดที่เลขาสารพูดเนี่ยนะคะ
มันถูกกฎหมายแต่เรียนเข้าใจที่ทั้งสองท่านพูด
เราจะไปสู้อะไรได้คะในเมื่อถ้าเราไปยื่นไม่ว่าจะยื่นสารใดก็แล้วแต่นะคะ

เพราะนี่คือผู้ที่รู้กฎหมายที่สุดแล้วหน่วยงานที่รู้กฎหมายที่สุดแล้ว
แล้วถูกกฎหมายด้วยแล้วไปสู้สารไหนจะชนะล่ะคะ
มันมีหลายสารนะสารปกครองก็ยังมี
เวลาเรารวมตัวกันเนี่ยคุณจอมขวัญรู้ไหมครับว่าไม่ใช่เรารวมตัวแค่นี้
ผู้พิพากษา เก่าๆ ทั้งในศาลหลายๆศาลเนี่ย

ผมก็บอกแล้วว่าขั้นตอนต่อไปผมฟ้องสารปกครอง

แต่สารปกครองก็ยังไม่ไม่เฉียบเท่ากับ
สารหลักเมืองที่คนเชียงใหม่จะทำการสาบแช่งท่าน

คุณรู้ไหมว่าการสาบแช่งของคนคนเหนือนะมันรุนแรงมาก

ถ้าเกิดชาวบ้านเขาสาบแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย

คนสี่สิบห้าครอบครัวบวกกับข้าราชการข้างล่างนิดหน่อยเนี่ย

คนค้านกันทั้งเพศสี่หมื่นคน
คุณเคยไปดูในเว็บบอร์ดไหมไม่ว่าจะแหม่มโพดำ
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านหรือเพจของเรา

ถ้าผมปริ้นต์คำแต่ละเม้นต์ออกมาเนี่ย
เป็นแสนเม้นต์นะฮะที่เขาด่าตุลาการ
คุณกำลังทำความตกต่ำให้วงการของคุณ
ผมไม่ได้พูดถึงศาลนะผมกำลังพูดถึงคนที่พูดตัวแทนสำนักงานนี่แหละครับ
คุณชงเรื่องมาอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง

ขัดกับความรู้สึกของคนเชียงใหม่

คือพอไปรื้อไปรื้อเรื่องนี้ดูเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะมีข้อมูลที่ออกมาชี้แจงว่า
ถูกอนุมัติตั้งแต่สมัยใคร

ฉันจะถามว่าคือลักษณะการสู้เราเนี่ยคือจะสู้ไปไต่ลักษณะ

หรือไม่เราเอาแค่ปัจจุบันว่าเราต้องการอย่างไรในอนาคต

ถ้าศาลปกครองจะฟ้องมันก็ต้องพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
พูดถึงบริบทต่างมันไม่ใช่เอากฎหมายกันอย่างเดียว
เรียนเข้าใจไหมคะว่ารักษณะที่จะค้านกันตอนนี้เนี่ย

แต่สิ่งที่จะไปหลังจากนี้คือว่า
คุณว่ามันเหมาะสมไหม ระบบนิเวศกระทบไหม
ถ้าคุณปักหลักแบบนี้พื้นที่ที่ใกล้กันอยู่นอกเขตอุทยานจะถูกลื้อถอนไหม

อีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าไม่ได้ทำลายป่าเพราะว่าขุด
อะไรนะขุดแล้วเอาไป

ใช่ไหมเขาจะขุดลากแล้วก็ไปทำนุบำรุงเอาไปไว้ที่อื่น

อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องแย้งนะต้องแย้งแล้วก็
ผมรู้สึกรู้สึกผิดหวังด้วยนะ
ผิดหวังที่ทางเลขา สำนักงานสารยุติธรรมแถลงอย่างนี้นะ
ว่าให้ตัวเลขต้นไม้มานะครับนับรวมแล้วเนี่ย
ต้นไม้เป็นไม้เบนจพันธุ์นะมีต้นมีไม้สักด้วยซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามนะ
แล้วก็นับรวมจำนวนแล้วสองร้อยสี่สิบต้น
ท่านบอกว่าท่านล้อมนะครับซึ่งประเด็นล้อมเนี่ย
เราก็อยากจะถามนะว่าท่านล้อมแล้วท่านเอาไปไว้ที่ไหน
เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูนะครับ

ประเด็นที่สองท่านบอกว่าท่านล้อมไปสองร้อยสี่สิบต้น
พื้นที่ป่ามันแปดสิบเก้าไร่นะครับ
ป่าไม้ผลัดใบสมบูรณ์หรือป่าเบญจพรรณเนี่ย
เอาแบบหน้าแรงเลยเนี่ยนะครับ
ป่าไม่ค่อยแบบมีไม้แบบน้อยที่สุดเนี่ย
ก็ต้องมีถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ต้นต่อไร่
ต่อไร่นะครับคูณ แปดสิบเก้า เข้าไป แล้วก็คูณ
เกือบหมื่นนะครับ แปดพัน กว่าต้น เก้าพัน กว่าต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ร่วมหมื่นต้นนะครับที่
ที่ท่านกำลังพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่สองร้อยสี่สิบต้น
หรือนอกเหนือจากสองร้อยกว่าต้นนี้มันอาจจะเป็นขนาดเล็กอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ครับเราพูดถึงเฉพาะไม้ขนาด ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ
นะฮะที่ที่มี ไม้ขนาดเดียวกันเนี่ยนะครับอ่า

จำนวน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ต้นกับหมื่นต้นมันห่างกันมากนะครับ
ข้อนี้มันเป็นการที่ท่านแถลงโดยที่ไม่ได้มีข้อเท็จจริงอยู่นะครับ
ไม่ได้เป็นความจริงนะครับอันนี้เป็นประการที่หนึ่งนะครับ
ก็แสดงว่าท่านตัดไม้ท่านอาจจะไม่ได้ตัดด้วยมือของท่านเอง
แต่ว่าท่านต้องมีคนไปตัดนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก
แล้วเป็นไปได้ไหมคะที่มันมาถึงจุดนี้แล้ว
จะส่งมอบกันเดือนมิถุนายนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เขาอาจจะปรับภูมิทัศน์ให้ ดิฉันก็ไม่ทราบดิฉันไม่เคยไปพื้นที่
เหมือนกับแบบเมืองอยู่กับป่าได้บ้านอยู่กับป่าบ้านในป่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ผมเข้าใจที่ทางท่านเลขาสำนักงานสารยุทธรรมพูดว่า
เราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมให้ได้
คือคำว่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมมันต้องต่อท้ายอีกหน่อยหนึ่ง
คือมันจะต่อท้ายได้ท่านจะต้องมีจริยธรรมสิ่งแวดล้อม
ท่านต้องมีกระบวนทัศน์สิ่งแวดล้อมที่ร่วมสมัย
นะครับก็คือท่านจะต้องพูดว่าเราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างเกื้อกูล

หมายความว่าจะต้องสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ
และวัฒนธรรมกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม

สิ่งที่ท่านทำเนี่ยประการแรกท่านบอกว่าท่านอยู่กับสิ่งแวดล้อม
ใช่แต่มันไม่ได้มีคำว่าเกื้อกูลกัน

ต้นไม้และสรรพสิ่งในป่าสัตว์ป่าเป็นผู้ถูกกระทำ
พื้นดินหน้าดินแหล่งน้ำพื้นที่ซับน้ำเป็นผู้ถูกกระทำ
ผู้ถูกกระทำกลุ่มที่สองคือประชาชนด้านล่างชาวเชียงใหม่
ซึ่งจะต้องใช้น้ำนะครับซึ่งจะต้องใช้ป่าอันนี้เป็นปอด

เพราะฉะนั้นท่านไปทำลายโดยทำให้ชาวบ้านคนอื่นเดือดร้อนอีกด้วย

ตัวท่านเองก็เดือดร้อนแน่นอนท่านขึ้นไปอยู่ไฟป่าจะโหมท่าน
มันจะอบท่านเลยเพราะมันเป็นรูปตัวยูเป็นด้ามอย่างนี้
รอบด้านเนี่ยไฟป่าเพราะว่าป่าเต็งรังเนี่ยมันจะมีไฟป่าหล่อเลี้ยง

ท่านเข้าไปท่านจะเป็นเหมือนเตาอบ

มีครับมีทุกปีครับไฟป่าน่ากลัวมาก

แล้วก็มันเป็นเนินใช่ไหมฮะสังเกตว่ามันเป็นเนินใช่ไหมครับ

เนินสูงขึ้นไปคุณจอมขวัญนึกถึงเตาถ่าน
เราเอาถ่านใส่ไว้ข้างบนเราก็เป่าลมจากข้างล่างขึ้นไป

ยังไงคุณธีรศักดิ์คนในพื้นที่เตือนไหมตอนที่แบบเริ่มจริง

แล้วการที่จะไปดับมันขึ้นไปบนภูเขามันดับไม่ได้

เมื่อไม่กี่ปีเนี่ยน้ำป่าถล่มเชิงดอยท่านไม่ได้ข่าวเลย
แล้วท่านมาอยู่ขวางทางน้ำเนี่ยท่านไม่กลัวเหรอ?

คือเดี๋ยวนะคะคนข้างล่างจะได้รับผลกระทบยังไงคะในแง่ไหนคะ
แน่นอนครับข้างบนเนี่ยที่ท่านขึ้นไปอยู่เนี่ยนะ
จริงมันเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ
คนข้างล่างในเรื่องน้ำอย่างเดียวจะได้รับผลกระทบอยู่สองอย่างนะ
หนึ่งคือเรื่องปริมาณน้ำดิบที่เคยมาจาก รุ่มน้ำชั้นที่หนึ่งที่สอง
พื้นที่นี้มันเป็นรุ่มน้ำชั้นที่สาม สี่ ห้านะครับ
จากข้างบนน้ำมันจะไหลลงมานะครับ
ห้วยแม่หยวกเอยห้วยอื่นเอยอีกหลายห้วยนะครับมาที่คลองแม่ขาข้างล่างเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นลงไปที่แหล่งน้ำดิบนะเขาก็ใช้ทำน้ำปลาปลา
นี่เรื่องปริมาณก็จะลดลง
พูดถึงเรื่องปริมาณแต่ว่าไม่ได้พูดถึงว่าอยู่ในชั้นนี้ผิดกฎหมายนะ

ในเรื่องคุณภาพเนี่ยท่านไปอยู่ตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชน

มันจะเกิดมลพิษที่ลงไปอยู่กับน้ำใต้ดินเนี่ยตรงนี้

ท่านทำอะไรก็แล้วแต่มันลงไปในดินเนี่ยนะครับ
ลงไปในระบบระบายน้ำของท่านเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ

ขอเบรกนิดเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเวลาน้อยขอคุณธีรศักดิ
คือสิ่งเหล่านี้พูดกันมาตลอด
ที่มีที่มีการพยายามคัดค้านในพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
ว่าในทางกลับกันคือมันมีความอันตรายของมันอยู่

แต่ท่านไม่ได้หยิบมาแถลงในวันเมื่อวานในสิบเอ็ดนาที

เพราะจริงแล้วเครือข่ายที่รวมตัวกันมีเป็นข้อ

แล้วจริงแล้วเหมือนกับมีในใจแล้วด้วยว่าต้องการแบบไหน
คำถามใหญ่เลยนะคะ จะให้รื้อเหรอคะ จะให้ทุบเหรอคะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะ

ประเด็นเมื่อสักครู่นี้เรียนถามย้อนนิดเดียวค่ะคุณธีรศักดิ์ว่า
เราได้พูดเรื่องป่า
แล้วก็พื้นที่นี้เสี่ยงต่อไฟป่า

คือเราได้รับคำตอบอะไรไหมคะ?

ไม่เลยครับท่านไม่ฟัง

แล้วเจ้าหน้าที่ขึ้นไปไม่ได้เพราะมันเป็นเขาสูง

ปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวดูในอินเทอร์เน็ตไป search แล้วว่า

ตรงนี้ไฟป่าทางทางล่างเนี่ย
ขวงสิงแถวอะไรมันก็เจอน้ำท่วม
แล้วท่านไปขวางทางน้ำเต็มๆเนี่ยท่านไม่กลัวเหรอแล้วดูลักษณะที่ท่านอยู่นี่นะ หลังพิงเขาด้านใต้มีอ่างเก็บน้ำ มันเรียกว่าห่วง
เป็นทำเลฮวงซุย เหมาะสำหรับคนตายอยู่ลูกหลานจะได้รุ่งเรืองแต่ถ้าคนเป็นไปอยู่ มันจะชิบหาย หนักเลยฮะผมบอกเลย กล้าไปอยู่นะ เออเอาเอางี้ เออ อะกลับมาเรื่องระบบนิเวศค่ะ กลับมาเรื่องระบบนิเวศคือเรา
มาถึงจุดนี้กันแล้วเนี่ยนะคะสัปดาห์หน้าถ้าเป็นไปตามที่ท่านประวิทย์บอก
ก็คือจะมีการคุยกันทางเครือข่ายได้รับเชิญหรือยังไงนัดแนะยังไงกันไหมคะ
ครับวันที่เก้าวันจันทร์นี้นะครับ
เวลาเก้าโมงครึ่งก็จะมีแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธาน
ก็จะเรียกทางฝ่ายศาลมา แล้วก็ทางเครือข่ายแล้วก็ จังหวัด ส่วนอื่นๆธนารักษ์

ที่เกี่ยวข้องมาแต่ผมว่ามันมันไม่เวิร์กอะ
ก็ในเมื่อทางศาลก็บอกจะประชุมที่กรุงเทพเก้าโมงครึ่งเหมือนกัน

เออแล้วคุณคนตัดสินใจอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
แล้วผมจะไปคุยกับใครคุณไม่มีคนตัดสินใจที่เชียงใหม่
เอาอย่างนี้เลื่อนให้พวกผมไปประชุมสักบ่ายโมงครึ่ง
คุณประชุมที่กรุงเทพให้เสร็จก่อนคุณไปหาคำตอบมา
ผมรอได้ถึงบ่ายโมงครึ่งไม่ต้องประชุมเช้าที่เชียงใหม่ก็ได้

และสิ่งที่เราสรุปเอาไว้เรามีข้อเรียกร้อง
เราเสนอทางออกอะไรยังไงเป็นข้อบ้างคะ?

เอานะฮะก็คือข้อเรียกร้องของชาวเชียงใหม่และกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ต้องลื้อบ้านตุลาการลงจากดอยสุเทพเท่านั้น
คำว่าลื้อนี่คือทุบทั้งหมดเนี่ยนะคะไอ้ที่ไปถมที่เป็นพื้นเป็นถนนนี่จะให้เขาทุบด้วยไหมคะ
ต้องเอาปูนออกให้หมดคืนสภาพสู่ป่า

เดี๋ยวเรามีนักวิชาการนะครับ
นักสถาปัตย์ผู้เชี่ยวชาญ เรามาคุยกันเรื่องนี้แล้วครับว่า
การที่จะเอาสโลปลงการที่เอาปูนลงเราจะทำยังไง
เราเราจะเรียกร้องให้เขาทำด้วยไหมสมมุติสมมุตินะคะเราเรียกร้องให้เขาทุบให้เขาลื้อเนี่ยนะคะ
เราเรียกร้องให้เขาทำหรือเดี๋ยวเราทำของเราเองคะ
มันยังสรุปอย่างนี้ทางออกที่จะเกิดจากเรื่องนี้ก็คือหนึ่ง
ทางศาลจะยื้อแล้วก็ปล่อยให้เรื่องมันฝ่อไปเลยยื้อไป
อันนี้ผมเตือนเลยนะครับว่าคนเชียงใหม่ไม่ยอมยื้อก็ยื้อไปสิครับ
ท่านจะสร้างความเสื่อมศรัทธาต่อไปเรื่อยเหรอ?
ถาบันนี้เนี่ยจะเสียก็เพราะรุ่นนี้แหละครับ
มันน่ากลัวนะไอ้ความเสื่อมสถาบันเนี่ยการที่ศาลมาทะเลาะกับประชาชนเนี่ย
ยื้อถ้าไม่ยื้อท่านก็ต้องหยุดหยุด
หยุดแล้วเราจะทำยังไงก็มันก็มีทางออกว่าหนึ่งก็ต้องทุบ

คนเชียงใหม่คุยกันแล้วบอกว่ามา เราจะจัดเป็นประชารัฐ
ไปร่วมทุบบ้านตุลาการ

เอาข้อเรียกร้องก่อนคือเรียกร้องว่ายังไงขอให้

ซึ่งวิธีการเราได้เตรียมแผนสองแผนสามไว้ ใช่ครับ
เหมือนกับลงขันทำเองก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ แต่ทีนี้ค่ะเน้นขอถาม ใช่ใช่
ประเด็นหนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าสู้กันดิฉันขอ
แบบนี้ก่อนแต่ถ้าสู้กันดิฉันขอยันตามคำแถลงคือถูกกฎหมายอาจจะสู้แล้วแพ้ก็ได้นะคะดรธนงเตรียมแผนสองไว้ไหมคะสำหรับผู้เรียกร้อง
สู้แล้วแพ้หมายถึงยังไงฮะ เช่นท่านอาจจะเรียนไม่แน่

สู้แล้วแพ้ในเชิงกฎหมายเราก็สู้ในด้วยด้วยสารปกครองอย่างนี้เนาะ
สมมุติว่ามีการ เพลี่ยงพล้ำแพ้ไปในทางกฎหมาย
แต่ว่าในทางประชาคมในทางพื้นที่เนี่ย

ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ของเรานะครับค่ะ

ตอนนี้มันมีความเสี่ยงที่จะที่จะเสื่อมลงอย่างมาก
ผมเชื่อว่าถ้าท่านเป็นฆาตการของฝ่ายตุลาการท่านอื่นนะ
ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับของสำนักเลขา ของสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องนี้วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย

แล้วท่านก็จะอยู่ไม่ได้ข้าราชการจะขึ้นไปอยู่บนพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะ

มันจะเพิ่มจาก สี่หมื่น เป็น ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน นะครับ

สำนักกฎหมายใดเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่สามารถช่วยได้แล้วนะครับ อืม
ศักดิ์ค่ะเอาแค่สัปดาห์หน้าขอสั้น

เราจะไปร่วมปลูกป่ากันแปดโมงเช้า

ท่านเห็นด้วยไปปลูกป่ากับเราครับ

ส่วนวันที่เก้าเรื่องจะเคลื่อนดำเนินไปอย่างไร
เดี๋ยวค่อยว่ากันเราอาจจะได้พบกันอีกนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วนะคะ

ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆเรื่องนี้เหมือนจะจะจบไปแล้วนะคะ
เพราะมีการแถลงชี้แจงอธิบายแล้วเรียบร้อย
แต่คำถามถัดไปก็คือว่าถ้าไม่จบ ลงแบบไหนอยู่กันได้ดีที่สุด